ขยับต่อไปที่จังหวัดนครสวรรค์ฮะมีเรื่องฮือฮาที่อำเภอไผ่สาลี
อยู่ดีมีการอวยยศฮะอวยยศเรียบร้อยเลยคือ
ตั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนามขึ้นมาใหม่
ตั้งขึ้นมาใหม่แล้วตั้งใครพี่แบรี่
ใครอะ ณเดชน์คุกิมิยะ
เฮ้ยจริง อะ เอาใหม่ สิคุณสุภโชคคุณเล่าใหม่ที่ผมงง
นี่คือผังของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่อำเภอไผ่สาลี
ก็จะมีผอโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาลอยู่ดี
แบลลี่โผล่มาเฉยเลยแบลลี่คือณเดชน์นะฮะ
มาเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสนาม

อวยยศจะจะเป็นได้ไงเขาเป็นดารานะฮะ
ยศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้ตกอกตกใจ
เพราะว่านี่คือการแฮ็กฮะเป็นมือดีมาแฮ็กเว็บไซต์
ของผู้บริหารสาธารณสุขในอำเภอไผ่สาลีนครสวรรค์
และอวยยศให้แบรี่หรือพี่ณเดชน์
อยู่ดีมีงานงอกขึ้นมาไปไปมาคราวนี้โกรธเลย
เจ้าหน้าที่โกรธมีการจัดการแก้ไขปรับปรุงปลดณเดชน์
ปลดณเดชน์ออกจากผอโรงพยาบาล

กลับไปเป็นดาราเหมือนเดิมดับฝันณเดชน์เรียบร้อยแล้ว

มันว่างจริงนะคนทำยังคงจะว่างมาก